ก็เราจะดูด้วยกันอยู่สองสามส่วนด้วยกันนะครับ

การที่เราจะประกาศปิดพื้นที่

ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่า

จะมีความเสี่ยงของการแพร่ระบาดไปพื้นที่อื่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนที่ในเรื่องของกิจกรรมที่จะต้องมีความเสี่ยงนะครับ
ว่าตรงนี้เนี่ย กิจกรรมที่สถานที่หรือจุดต่างๆตรงนี้เนี่ย
จะเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อหรือไม่นะครับ
คือสถานที่เสี่ยงก็หมายถึงว่ามีคนรวมตัวกันเป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของการที่ คนมาอยู่กันอย่างแออัดเป็นสถานที่ปิดนะครับ
เพราะฉะนั้นการล็อกดาวน์เนี่ยก็จะเป็นหลายระดับนะครับ
จากเดิมที่สมัยก่อนเมื่อเราแรกๆเนี่ยเราอาจจะประกาศล็อกดาวน์ทั้งหมดทั้งประเทศนะครับ
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่า มาตรการการควบคุมโรคเนี่ยเราคงจะมีการแบ่งระดับตามสถานการณ์
ก็จะเป็นการล็อกดาวน์ที่อาศัยอิงเกณฑ์นะครับ
จากเรื่องของกิจกรรมเสี่ยงพื้นที่เสี่ยง
แล้วก็โอกาสที่ประชากรที่มีความเสี่ยงก็จะอยู่ในพื้นที่ก็จะอาศัยหลักพวกนี้มาประกอบกันครับ
อย่างสมุทรสาครก็ยังไม่เรียกว่าล็อกดาวน์จังหวัดถูกไหมคะ
ถูกต้องครับเราล็อกดาวน์เฉพาะจุดที่มีการระบาดขณะนี้ก็คือที่แพร่กุ้ง
ที่ตลาดกลางกุ้งแล้วก็ที่หอพักศรีเมืองอันนี้ก็ถือว่าล็อกดาวน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ว่าในพื้นที่สมุทรสาครนี้ก็ต้องถือว่าเป็นจำกัดการเดินทางนะครับ
แล้วก็มีการปิดสถานที่ที่มีโอกาสแล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะ ปิดเป็นขั้นตอนนะครับ
ถ้าเราดูจากสมุทรสาครเราพอเห็นว่าทำไมจุดที่เป็นใจกลาง
ตั้งแต่ที่เราหาเจอเนี่ยนะคะถึงถึงใช้มาตรการล็อกดาวน์
ทีนี้จังหวัดอื่นซึ่งเราไม่รู้ว่าจะยังไง
ใครเดินทางไปจะติดมากน้อยแค่ไหนจังหวัดอื่นใช้วิธีเดียวกันไหมคะ
อันนี้เราก็จะมีเกณฑ์ให้นะครับเกณฑ์ให้ในเชิงของที่ว่า
เช่นจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อ ใน จำนวนที่เท่าไหร่นะครับ
แล้วก็การติดเชื้อนั้นเนี่ยสามารถระบุแหล่งของการติดเชื้อได้หรือไม่นะครับ อืม
อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์เบื้องต้นในการที่จะใช้ในการที่เราจะล็อกดาวน์
แล้วก็การจะล็อกดาวน์ในสถานที่ไหน ในจำกัดการเดินทางอย่างไรเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับประเภทแล้วก็กิจกรรมของความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อต้องเท่าไหร่คะจังพื้นที่ต้องถามว่าอะไรจังหวัดต่อจังหวัดหรือต่อพื้นที่คะคุณหมอ
ก็ ในเกณฑ์ที่ผ่านมานะครับเกณฑ์ที่ผ่านมาเนี่ย
เรื่องจำนวนที่เราจะถือเป็นเกณฑ์ล็อกดาวน์เนี่ย
เราอิงจากศักยภาพของ สถานพยาบาลในการที่จะรองรับผู้ป่วยหนัก
คือถ้าเรารับไม่ไหวปั๊บคือเราจะมีเกณฑ์ล่วงหน้า
อย่างเช่นว่าเรารู้ว่าในพื้นที่ของจังหวัดเราจะใช้เกณฑ์จังหวัดนะครับ
จังหวัดนี้มีศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยหนักได้แค่ไหน
แล้วเอาเกณฑ์ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ในการที่เราจะใช้ว่าพอถึงจุดหนึ่ง
ระดับนี้เป็นระดับเหลืองเราก็จะปิดเป็นขั้นตอนนะครับ
แต่ถ้าจำนวนมากอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะปิดหมด
เพราะว่าถ้าเกินจากนั้นเนี่ย สถานพยาบาลรองรับไม่ไหวนะครับ
อันนี้ก็จะต้อง รีบล็อกดาวน์แบบเรียกว่าปิดสนิทนะครับ อืม
เท่าที่ฟังมาจนถึงนะตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือก็ยังไม่ได้มีอะไรที่คุณหมอกังวลใจแบบสุดจะเข้าวิกฤตแล้วยัง
อันนี้คือเป็นตัวเลขที่คาดการณ์ได้ว่าถ้าเราตะลุยตรวจเราจะยิ่งเจอใช่ไหมคะ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์การเจอจากจำนวนที่ตรวจก็ประมาณนี้แหละ
คาดการณ์ได้ว่าคงจะประมาณนี้ออกมาเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวค่อยค่อยตามนะคะเพราะว่าถ้าตามข่าวเราก็จะเห็นได้ว่าคือ
วันหนึ่งมีหลายรอบแล้วก็ของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเอง
ก็จะรับผิดชอบในการอัปเดตข้อมูลเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมรุนแรงเดี๋ยวมาใหม่

เพราะเราไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์จะเป็นแบบไหนนะคะ
เอาเท่าที่เราจำได้เนี่ยแหละค่ะตลอดทั้งปียังใช้วิธีเดิมหมดนะคะ